คุณมดดำคุณมดดำเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ใครก็รู้ว่าใกล้ชิดกับครอบครัวชินวัตร
โอ้โหคุณมดดำบอกดีใจครับดีใจที่นายทักษิณชินวัฒน์จะกลับมาประเทศไทย
คุณมดดำคชาภาตันเจริญนะครับพิธีกรชื่อดังนะครับก็ใกล้ชิดกับ ครอบครัวชินวัตรนะครับ
โพสต์อินสตาแกรมนะครับคู่นะครับในทักษิณแล้วก็คุณโอ๊คพานทองแท้
ซึ่งเป็นนะครับคนใกล้ชิดกับคุณมดดำนั่นแหละบอกว่ามดดำกับโอ๊ครู้จักกันมาครึ่งชีวิต
ไม่เพียงสนิทกันกับโอ๊คเท่านั้นยังได้รับโอกาสเป็นเหมือนสมาชิกคนในครอบครัว
มดดำเรียกท่านนายกทักษิณว่าพ่อเราผ่านทุกสุขมาหลายเหตุการณ์
ในฐานะครอบครัวมาด้วยกันสิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดกว่าปีไหนเพราะพ่อจะกลับบ้าน
นั่นก็คือประเทศไทยนะครับวันที่สิบสิงหาคมนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะเราก็พยายามนะครับที่จะส่องดูนะครับส่องดูว่ามีความเคลื่อนไหว

จัดงานฉลองวันเกิดให้กับคุณทักษิณนะครับ
จัดล่วงหน้าเมื่อยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
จัดขึ้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มีคนที่ไปร่วมงานนี้เล่าบอกว่า
งานนี้เนี่ยรวมคนที่มีความผูกพันทางการเมืองตั้งแต่สมัยไทยรักไทย

ร่วมกันจัดงานวันคล้ายวันเกิดของนายทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งจัดมาทุกปีในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
พวกเราต่างร่วมใจส่งกำลังใจให้ท่านทักษิณมีสุขภาพแข็งแรง
ส่วนที่โรงธรรมสามัคคีจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้อดีตสสเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน
รวมถึงกลุ่มแฟนคลับคนรักทักษิณนับร้อยคน
ได้ทำบุญและอวยพรวันเกิดให้กับคุณทักษิณ
ขณะที่คุณทักษิณก็วิดีโอคอลมาทักทาย
แล้วก็ขอบคุณที่ยังระลึกถึงกัน
แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการกลับประเทศไทย
ในวันที่สิบสิงหาคมนะครับ
ซึ่งหลังจากมีข่าวนะครับว่าคุณทักษิณจะกลับประเทศไทย
ก็มีประชาชนมาแสดงความดีใจนะครับ
ขับรถแห่เลยก็มีนี่ฮะเอารถออกมาแห่เลยก็มี
รถกระบะแล้วก็แห่ไปแบบนี้นะครับ
ข้อความบอกว่าทักษิณชินวัฒน์ยินดีต้อนรับกลับแผ่นดินแม่
แล้วก็เปิดเพลงเครื่องเสียงดังสนั่นเลยครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวบอกว่าเพียงนิดหน่อยเท่านั้น
เดี๋ยวปฏิกิริยาต่างคุณผู้ชมครับ
ดูอย่างรอบด้านในข่าวเย็นไทยรัฐครับ